ตามติดแล้วก็เกาะติดสถานการณ์กับการตามหานะคะคุณแตงโมนิดาอยู่นั่นเอง
แล้วเราก็จะมีรายงานสดเข้ามาตลอดทั้งช่วงข่าวของเราด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่านับเวลาจนถึงตอนนี้ค่ะ คุณณัฐนันท์คุณผู้ชมคะ ค่ะ
โมงของวันที่ยี่สิบหกกุมภาสามสิบหกชั่วโมงแล้วนะคะ
ตั้งแต่ที่ตำรวจได้รับแจ้งของห้าทุ่มวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
ว่าคุณตังโมนิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพญา
ดังนั้นภารกิจการค้นหาตลอด สามสิบหก ชั่วโมง
หรือว่า หนึ่ง วันกับอีก สิบสอง ชั่วโมงนี่คือยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นค่ะหลายคนที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้
คือก็ต้องแบ่งนะแบ่งดูทั้งในแง่มุมของการค้นหา

เรื่องทางคดีก็จะแบ่งเป็นเรื่องการสอบปากคำเพื่อนทั้งห้าคน
รวมถึงการที่ตำรวจมาแถลงความคืบหน้าด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็อยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเพื่อนทั้งห้าคนที่ไปด้วยกันทั้งหมด

แล้วปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ก็มีการเดินทางเข้าไปให้ปากคำแล้วด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหน
อยู่กับเราข่าวเที่ยงไทยรัฐเดี๋ยวจะไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
ทีนี้เรามาดูในมุมของการค้นหาก่อนค่ะ
การปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่กันตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ
โดยเมื่อคืนนี้ปฏิบัติการค้นหาช่วงค่ำเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู

แล้วก็ใช้เรือยนเป็นเรือยนแล้วก็มีไฟส่องสว่างนี่นะคะ
ในการที่จะลอยแล้วก็หาตลอดแม่น้ำเจ้าพญาเลย
คือไปดูตั้งแต่จุดตรงท่าน้ำพิบูลสงคราม

นี่คือภาพตอนช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
หลังจากนั้นประมาณเกือบ๓ทุ่ม
ทีมค้นหามูลนิธิร่วมกระตันยู
มีการเอาเครื่องโซน่ามาจับวัตถุใต้น้ำ
เพื่อค้นหาและเขาหาไปตามแนวตลิ่งค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่แม่น้ำเจ้าพญาลดระดับลง
ทีนี้ไปเจอเป็นวัตถุบางอย่าง
เป็นวัตถุต้องสงสัยตรงท่าเรือข้ามฝาก
ใกล้กับท่าน้ำวัดเขมาพิรตาราม

พอไปตรวจสอบดูเนี่ยวัตถุนั้นก็คือผ้านวมที่จมอยู่ใต้น้ำ
แล้วตอนประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบนาที
ก็เรียกว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่มีการแจ้งว่าคุณตังโมพลัดตกน้ำ
ทีนี้พอไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
เอาจริงนะการทำงานมันยากลำบากมาก
จุดไหนก็ตามที่มีการแจ้งข้อมูลมาว่า
เจอวัตถุต้องสงสัยเจ้าหน้าที่ตามไปหมดเลยนะ
คือเหมือนกับยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรอีกคุณณัฐนันท์ เพราะว่า ไปหมดเลยแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นเบาะแสเชื่อมโยงไปให้เจอตัวคุณแตงโมได้โดยตรงอะนะคะทีนี้คือเขาบอกว่าสิ่งที่คาดการณ์กับประสบการณ์เนี่ย อืม ใช่
จริงมันควรที่จะออกผลอะไรบางอย่างบ้างแล้ว
แต่ว่าทีมเองก็เดินหน้าตลอดนะ

แต่ทีมเขาก็ไม่ได้ถอดใจไม่ได้ถอดกำลังค่ะ
หลักคือเขาจะหาผิวน้ำ

คือถ้าเกิดว่าตกน้ำไปเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ร่างไม่น่าจะอยู่ที่ใต้น้ำแล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่โดนแบบโดนพันธนาการ

ร่างน่าจะลอยมาในระดับผิวน้ำ
หรืออาจจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าแบบง่ายนะคะ ค่ะ
ทีนี้ตอนเที่ยงคืนสี่สิบนาทีเนี่ย

จากท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งไปตรงสะพานสังฮีค่ะ
ไปรับคุณเจนยานทิพย์ ค่ะ
เพื่อที่จะมาร่วมลงเรือแล้วก็ค้นหา

เมื่อคืนนี้ตอนดึกเลยหลายคนก็รอดูภารกิจนี้อยู่
เพราะว่าคุณเจนเขาก็บอกนะบอกว่ารู้สึกได้
ถึงถึงน้องแตงโม ว่าน้องเนี่ยมาแล้วลอยขึ้นมาแล้วอืม ค่ะ
เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมฟังคุณเจนยานทิพย์เนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าเธอสัมผัสอะไรบางอย่างได้เอาเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

บริเวณจุดที่เป็นวัดเขมา ตรงนั้นรู้สึกมากที่สุดเลยค่ะ

พี่ปูพรมนะแบบอยู่ฝั่งนี้หนูมีความรู้สึกที่แบบ
เพราะเรานั่งสมาธิมาจากบ้านด้วยแล้ว
เรามั่นใจว่าจะเจอไม่เกินสองวันนี้ค่ะ
คือ เนี่ยคุณ เจนเนี่ยนะคะก็ไปล่องเรือหา อืม ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืนสี่สิบนาที
ไปจนถึงตีสี่ครึ่งเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ไม่เจอสัญญาณอะไรที่บ่งบอกเลย
หลังจากนั้นเนี่ยก็ล่องไปถึงท่าน้ำหอนาฬิกาเมืองนนท

ส่วนคุณโบ๊ทวิบูลนันเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าได้รับเบาะแสจากทางคุณเจนนี่แหละ
ว่าแตงโมน่าจะอยู่ตรงบริเวณไหนของแม่น้ำเจ้าพญา

คือคุณคิดดูสิหาทั้งทางวิทยาศาสตร์หมดแล้ว
เออเรื่องความเชื่อเนี่ยก็ไม่ได้ตัดทิ้ง
ทีนี้พอผ่านมาครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่เจอ
ท้ายที่สุดเมื่อคืนนี้ตอนเช้ามืด
ยุติการค้นหาไปตอนประมาณตีสี่
แล้วหลังจากนั้นก็มาค้นหาต่ออีกที

ใช่แล้วก็อย่างที่คุณริยาบอกว่าช่วงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ก็มีการเริ่มออกปฏิบัติการนะคะ
เขามีการเพิ่มรัศมีการค้นหากระจายออกไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร
ทางด้านของนายกสมาคมอาสาสมัครร่วมกตัญญูของ
จังหวัดปฐุมธานีนะคะคุณมานพงศ์ทูมานาคเนี่ย
บอกแบบนี้ว่าแม้ตอนนี้จะยังไม่พบคุณแตงโม
แต่จากประสบการณ์เชื่อว่าประมาณสามสิบชั่วโมงแล้วเนี่ย
ร่างอาจจะต้องขึ้นมาบนผิวน้ำ

ทีนี้ภารกิจวันนี้เนี่ยเขาจะเน้นการค้นหาบนผิวน้ำนะคะ
แล้วก็ตามใต้ถุนบ้านเรือนประชาชนริมแม่น้ำ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเข้าไปที่จุดบ้านร้างแห่งหนึ่งด้วย
ตรงนี้อยู่ใกล้กับวัดเขมาพิรตารามนะคะ
เป็นจุดที่คุณเจนยานทิพย์เขาบอกแบบนี้ว่าเขาสัมผัสได้
แต่มีการค้นหาอย่างละเอียดแล้วไม่พบตัว
อย่างที่คุณอริยาบอกไปคุณผู้ชมค่ะคือมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
ตรงนี้คืออะไรที่พอจะมีความหวังเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ครอบครัวและเพื่อนฝูงทุกคนก็คือไม่ได้ตัดเลยนะคะ
ทีนี้บ่ายวันนี้ค่ะคือเมื่อถ้าระดับน้ำมันลดลง
เขาก็บอกว่าถ้าร่างของคุณตังโมเนี่ยอิ่มน้ำ
อันนี้ตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะคุณผู้ชมก็เชื่อว่า คงจะไม่ได้อยู่ใต้ท้องน้ำ
ก็น่าจะต้องถูกพัดมาตามกระแสน้ำแล้วก็ต้องลอยขึ้นมา
ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการค้นหา
ต้องขอความร่วมมือจากกลุ่มเรือโดยสารเรือลากจูงนะคะ
ก็เกิดว่าใครพบเห็นอะไรที่คิดว่าเป็นจุดต้องสงสัย
ก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือแจ้งเจ้าหน้าที่บริเวณนั้นได้ทั้งหมดเลย
อีกจุดที่เขาให้ความสนใจกันมากเลยก็คือบริเวณร่องน้ำค่ะ
ร่องน้ำใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตรงนี้
เขาบอกว่าใต้น้ำตรงนี้มันจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ขวางแม่น้ำเอาไว้
แล้วกิ่งก้านต้นไม้เนี่ยก็เป็นอุปสรรคในการไปค้นหานะคะ
ก็ถือว่าเป็นจุดใกล้เคียงค่ะเพราะว่าจุดนี้เพื่อนของคุณตังโมเนี่ยเคยให้การเอาไว้ว่า
คุณตังโมตกบริเวณจุดนี้ค่ะ

นี่แหละค่ะก็ตามอย่างที่ทางเจ้าหน้าที่บอกนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูปฏิบัติการในช่วงบ่ายวันนี้ตามกันต่อด้วย
เมื่อคืนนี้จริงมันก็จะมีที่จังหวะเนี่ยเจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ย

แล้วก็มีการหยุดพักกันไปบ้างเป็นระยะ
เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ทำงานหนักตลอด สามสิบ กว่าชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนของคุณตังโมเนี่ยช่วงเมื่อคืนสามทุ่มก็มีไปไหว้ขอที่ศาลเจ้าพ่อปู่ตรงใต้สะพานพระรามห้าคือก็เป็นความเชื่อของคนที่นั่นเนี่ยนะคะว่าเวลาของหายก็จะไปบนบานขอแล้วก็จะเจอ
รวมถึงถ้าเกิดว่าคนที่ตกน้ำตกท่าไปแล้วที่ผ่านมา
พอไปบนบานก็จะเจอร่างด้วย

แต่ทีนี้ไปดูหลักฐานอื่นเนี่ยนะคะอย่างเช่นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหาร
ที่ทางคุณตังโมแล้วก็กลุ่มเพื่อนไปทาน

ก็คือที่ร้านอาหารบ้านตานิดที่สามโคกปฐุมธานี
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยจะจับภาพได้
แล้วก็นั่งทางฝั่งซ้ายของเรือค่ะ
พอเรือกำลังจะเทียบท่าคุณตังโมก็ลุกขึ้น
เพื่อที่จะลงจากเรือมานะคะ
แล้วที่ร้านนี้ไปคุยกับคุณพึ่งที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร
ก็บอกว่ากลุ่มของคุณตังโมมานั่งกินอาหารตรงโต๊ะริมระเบียงเลย
จนถึงประมาณนักสองทุ่มกว่าเช็คบิน
แล้วจังหวะตอนที่เช็คบินคุณตังโมนะยังเป็นคนเดียว
ที่มีความสุขอยู่กับการกินอาหารอยู่
แล้วก็สีหน้าท่าทางก็ดูมีความสุขดี
แล้วคุณพึ่งบอกด้วยนะว่าครั้งแรกเลยที่คุณตังโมมาที่ร้าน
ก็ดูแต่งตัวน่ารักดูเป็นกันเองเป็นคนน่ารัก
ไม่ได้มีการส่งเสียงดังโวยวายอะไร
อันนี้เป็นภาพที่คุณ แตงโมเนี่ยนะคะถ่ายกับคุณพึ่ง เจ้าของร้าน ค่ะ ค่ะ

แล้วทางด้านเพื่อนอีกคนนึงคือคุณโบ
บอกว่าภาพที่ถ่ายคู่เป็นภาพคุณตังโม

เสื้อคลุมสีขาวเนี่ยนะเป็นเสื้อคลุมที่คุณแตงโมใส่
เผื่อจะเป็นประโยชน์กับการค้นหา

เพราะว่าเป็นภาพที่ถ่ายคู่กันกับผู้จัดการคุณกติก
คือเป็นวันที่ไปล่องเรือกันนั่นแหละค่ะ
เหมือนกับเป็นเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ได้ค้นหา
เผื่อสมมุติว่าเจอเสื้อคลุมสีขาวตรงไหนพิกัดไหน
จะได้ตามไปหาตัวคุณตังโมให้เจอนะคะ

คุณฮิปโปก็ไปที่ท่าเรือพิบูลสงคราม

เป็นวัตถุบางอย่างวัตถุต้องสงสัยใต้น้ำ
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ยืนยันว่าเป็นผ้านวมขนาดใหญ่

บอกว่าไม่เอาจริงนะที่ผ่านมาเนี่ย
คุณตังโมเป็นคนที่รักสวยรักงาม
แล้วจะบอกว่าบอกอยู่ตลอดเลยว่า
ถ้าเกิดว่าฉันไม่พร้อมไม่อยากให้ใครเจอ
คือไม่อยากให้คนอื่นเจอตอนที่ไม่สวย
อยากให้ทุกคนจำเธอแต่ภาพที่สวยแล้วก็ภาพที่ดูดี

คือภาพที่คุณโบทีเคได้โพสต์เอาไว้นะคะ

เนี่ย ใส่ชุดข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนกับกระโปรงสีขาวนะคะ
นี่ก็เป็นช่วงเมื่อคืนนี้
ที่เพื่อนของคุณตังโมได้มาให้ข้อมูลด้วยค่ะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดเลยนะคะ

คือเป็นสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามแล้วก็สงสัยแล้วก็รอคำตอบ
จากกลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือทั้งหมด
ว่าในขณะที่เกิดเหตุนั้นตกลงมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วทำไมหลังเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนถึงหายไป
ไม่ได้มีการออกมาพูดหรือให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวใดทั้งสิ้น

คุณผู้ชมทีนี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าเหล่าบรรดาเพื่อนนะคะ
เดินทางเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ
โดยทั้งห้าคนค่ะก็เดินทางไปให้ปากคำ
คนที่ไปเลยเนี่ยก็จะมีคุณปอตะนุพัฒน์นะคะเลิศทวีวิทย์
แล้วก็ยังมีคุณกระติกอิสรินเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโมนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเพื่อนอีกคนที่สามคนที่อยู่บนเรือด้วยกันก็ไปค่ะ

เดินทางไปพบกับพันธบรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตนะคะ

เหล่าบรรดากองทัพผู้สื่อข่าวจริงไม่เขาไม่ได้ไปกันตอนนั้นนะ
แต่ปักหลักอยู่ที่นั่นกันเป็นวันแล้ว
คือคุณนัทธนันรอมาทั้งวันจริง
จากที่มีข้อมูลว่าเออเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยจะมามอบตัว
จะมาให้ตำรวจสอบปากคำอ้าวบ่ายสองโมง

คือรอมาตลอดจนมาปรากฏตัวจริงสองทุ่มกับครึ่ง
ใช่ก็คือเวลาเนี่ยเหมือนจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด

แล้วสุดท้ายค่ะพอเดินทางมาถึงก็อย่างที่เห็นว่า
เหล่าบรรดากองทัพนักข่าวก็เข้าไปดักรอสอบถามนะคะ
แต่ว่ายังไม่มีใครพูดอะไร
ทุกคนเดินขึ้นไปค่ะประตูด้านข้างเข้าไปให้การกับเจ้าหน้าที่
พอเข้าไปในห้องสอบสวนเนี่ยนะคะ
คุณปอค่ะเป็นคนเดียวที่หันมาบอกกับนักข่าวสั้นว่า

และหลังจากออกมาจากห้องสอบสวน
เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้องไห้ด้วยลองฟังดูค่ะ
ตัวผมเองผมไม่เห็นว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงไหน
คือเขาเดินผ่านไปตัวผมผมอยู่หน้าเรือ
แต่สิ่งที่ผมได้รับฟังมาจากชื่อคุณแซนนะครับ
คุณแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือ
คุณแซนเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลว่าคุณโมจับขาคุณแซน
เพราะคุณแซนนั่งที่ท้ายเรือแล้วยืดขาออก

อันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้ข้อมูลจากคุณแซน
หลังจากนั้นตอนที่คุณแซน

คุณแซนก็มีการเหมือนเหมือน

แต่ตอนที่ตกไม่ใช่ตกแล้วหายเลย

เสร็จแล้วเหมือนคุณโมพยายามจับด้านข้างเรือ

ว่าอีโมตกน้ำ

แต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นคือ

เราพยายามทำทุกอย่างที่ที่ทำได้ครับ

เราหลับตาเราช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีอะไรอยากจะบอกกับแตงโมหน่อยไหม

นี่ค่ะเป็นช่วงหลังจากที่สอบปากคำเครียดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ออกมาตอนประมาณห้าทุ่ม

แล้วคุณปอก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ถือว่าเป็นหนึ่งในห้า
ที่ให้ข้อมูลเยอะที่สุดกับสื่อนะ

ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยคือคุณปอเขาก็บอกด้วย
บอกว่าวันนั้นตอนที่ไปทานอาหารกัน
ทุกคนก่อนที่จะมาขึ้นเรือ
ทุกคนเข้าไปทำธุระส่วนตัวที่ร้านอาหารหมดเลย

ยกเว้นคุณโมคนเดียวที่ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำ
แล้วคุณโมก็จะมาเข้าห้องน้ำบนเรือ

คุณปอเขาบอกนะว่าห้องน้ำในเรือไม่ได้เสียนะ

คือถ้าเกิดเข้าจริงก็เข้าได้แต่ว่าก็ต้องเอาของออกมาเยอะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาให้ข้อมูล
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยค่ะคือคุณปอเนี่ย
ก็บอกนะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วอะ

แต่ว่าพี่ลองคิดดูสิถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อนของพี่
ผมก็ต้องใช้เวลาในการตั้งสติ
ในการเตรียมตัวที่จะออกมาพูดกับทุกคนแบบนี้เหมือนกัน
แล้วเนี่ยค่ะตอนท้ายก็มีร้องไห้
มันมีประเด็นนึงด้วยที่นักข่าวถามว่าเอ๊ะแล้วเรื่องเสื้อชูชีพล่ะ
ทำไมในเรือไม่มีเสื้อชูชีพเหรอซึ่งคุณปอก็บอกว่ามี
แต่ตอนนั้นผมมองไม่เห็นว่าโมอยู่ตรงไหนของน้ำ
ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะโยนเสื้อชูชีพไปให้โมตรงไหนได้ยังไง
เพราะว่าไม่เจอมองไม่เห็นหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
คือด้วยความที่ว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืน แล้วก็ต้องเข้าใจว่าคือตรงนั้นเนี่ย ค่ะ
จะไฟส่องสว่างอะไรจริงมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนอกจากไฟของเรือ
ฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะที่คุณปอบอกแล้วกลับไปแล้วคือมองไม่เห็น
มันก็เลยไม่สามารถที่จะโยนเสื้อชูชีพลงไปให้ได้
ใช่ค่ะแล้วนอกจากคุณปอแล้วเนี่ยถามว่าอ้าวแล้วผู้ชายอีกสองคนคือใคร
จริงก็เดินทางมาพร้อมกับคุณปอเลยนะคะ
ตอนที่มาหาพนักงานสอบสวนคุณปอเดินนำมาก่อน
แล้วก็มีผู้ชายอีกสองคนเดินตามนั่นก็คือคุณจ๊อปที่คุณปอเอ่ยชื่อ
คุณจ๊อปเนี่ยเขาก็จะมีเป็นนักธุรกิจล่ะค่ะดูแลแบบเป็นเจ้าของร้านตัดผมของสำหรับผู้ชาย
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยคือคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกัน
อันนี้คือเนี่ยภาพที่อยู่บนเรือคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
มีทั้งคุณปอคุณจ๊อปคุณเบิร์ต
แล้วผู้หญิงสองคนเนี่ยคือคุณกติกที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว
ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณแซน
คุณแซนเนี่ยคือคนที่หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย
เป็นคนที่เขียนชื่อคุณตังโมใส่สมุดแล้วยื่นให้กับตำรวจ
เป็นคนเดียวที่ตำรวจได้คุยด้วยหลังจากเกิดเหตุ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะนอกจากคุณปอเนี่ย
ที่เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะ
ก็ยังมีคุณกระติกค่ะที่เป็นผู้จัดการของคุณแตงโมนะคะ
เขามีการเปิดใจสั้นด้วยว่ารู้สึกเสียใจ
แต่ว่าเรื่องของการตอบคำถามประเด็นอะไรต่างเนี่ย
คือก็แทบไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรเลยคุณผู้ชมลองฟังดูแล้วกันค่ะ
คือให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่เรื่องความรู้สึกของของหนูคนเดียวแล้ว
ตอนนี้ว่าคือมันสะเทือนใจเราอะ
ตอบสั้นนะคะอีกคนนึงที่สื่ออยากรู้ข้อมูลมากที่สุดเลยคือคุณแซน
เพราะคุณปอพูดให้ข้อมูลไปว่าคุณตังโมจับเท้าคุณแซนอยู่เป็นเหมือนเป็นคนสุดท้าย
แล้วคุณแซนเป็นคนเดียวที่อยู่กับคุณตังโมตรงจุดท้ายเรือ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเราลองไปฟังทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจดูบ้าง
คือผู้สักข่าวก็ต้องไปรุมสัมภาษณ์เหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยมีการให้ปากคำกันยังไงบ้าง
ทางด้านของพันตำรวจเอกจตุรนต์ค่ะอนุรักษ์บัณฑิตค่ะผู้กำกับสภเมืองนนทบุรี
ท่านบอกแบบนี้นะคะว่าคือก่อนหน้านี้คุณปอคนขับเรือนี้เขามีความเครียดมากเลย
ตำรวจเนี่ยต้องพยายามพูดพูดแล้วก็คุยกับเขาจนเขาเนี่ยคือคลายความกังวล
แล้วก็มีการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าตกลงเป็นอย่างไรอะไรบ้าง
ส่วนเหตุผลที่เหล่าบรรดาเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนให้ปากคำในช่วงบ่ายมาเป็นตอนค่ำแทน
คุณผู้ชมฟังนะคะคือทางด้านของท่านภูมิกับบอกว่า
เพราะว่ากลุ่มเพื่อนเขาไปหาทนาย
แต่ทนายความไม่รับทำคดี
ก็เลยเดินทางมาโดยไม่มีทนาย
จริงกรณีนี้รู้สึกว่าจะมีทางด้านของทนายตั้ม

ใช่เพราะว่าเอาจริงทนายตั้มก็บอกแหละว่ามีการติดต่อมาจริง
แต่คือทนายตั้มก็รู้ว่าทางคุณปอเขามีทนายความอยู่แล้ว
ก็เลยไม่ได้รับทำคดีนี้อันนี้คือเป็นโพสต์จากทนายตั้ม

ทีนี้คุณผู้ชมคะทางฝั่งของพี่ชายคุณแตงโมกันหน่อย
คุณดายศเดชจบอายุ สี่สิบสี่ ปี ก็มีการบอกด้วยนะคะแบบนี้ว่า
คือพี่ชายคุณแตงโมเขาบอกว่าส่วนตัวจริงติดใจอยู่นะ
ติดใจกับเหตุการณ์นี้คือสองสามกรณีด้วยกัน
แต่ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่เต็มที่

แล้วก็สามารถรู้ความจริงจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดห้าคนได้ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้ประเด็นหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจ
ว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสารเสพติด
ซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ย
คุณปอเองออกมาให้ข้อมูลว่าเบื้องต้นตำรวจตรวจหาสารเสพติดแล้ว

แต่คำว่าเบื้องต้นมันคือการตรวจจากปัสสาวะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องมีการตรวจแบบละเอียดมากขึ้นก็คือเจาะเลือดไปตรวจ
ซึ่งในวันนี้จะมีการเจาะเลือดไปตรวจเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต

ว่าพอมีการสอบปากคำ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีก
แล้วเดี๋ยววันนี้จะให้เพื่อนของคุณตังโมทั้งห้าคน
เจาะเลือดเพื่อตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

ตำรวจตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบพยานหลักฐาน
ตามคำให้การอย่างละเอียดนะคะว่าจะไปเชื่อมโยงกันไหม
รวมถึงเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าคืนที่เกิดเหตุเนี่ย
สรุปว่าใครเป็นคนขับเรือบ้าง
เพราะว่ามีจังหวะที่คุณปอบอกว่า
ผมมาขับอยู่ช่วงนึง แล้วมีช่วงหนึ่งที่พี่พี่ของผมขับ ค่ะ

แล้วการสลับคนขับเรือมากกว่าหนึ่งคน
มันจะมีผลต่อรูปคดียังไงบ้าง
อันนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะคะ
คุณผู้ชมคะยังไงเราก็ยังคงติดตามกันนะคะ

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการรายงานสดเข้ามาด้วย
ฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยต้องเกาะติดสถานการณ์ตลอดของข่าวเที่ยงไทยรัฐเลย ค่ะ